วันนี้วันอะไรวันอาทิตย์ที่เก้าเราจะก้าวไปทำบุญอิ่มบุญไปด้วยกันค่ะ เออชวนคุณผู้ชมนะและคุณสองคนด้วย
ไปทำบุญกับพี่ไทยเอกพันธ์และทีมมูลนิธิร่วมกระตันยูกันค่ะนี่เลยพี่ไทยเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดชัยนาธนะคะ
กับพิธีวางศิลาเริกสร้างอาคารเพื่อการเรียนรู้ที่โรงเรียนวัดสะไม้แดงซึ่งการสร้างอาคารในครั้งนี้เนี่ยเป็นการสร้างทดแทนอาคารเดิมนะ
ค่ะคืออาคารเดิมเนี่ยเป็นอาคารไม้แล้วก็สร้างมานานละมีลักษณะที่ค่อนข้างจะซุดโทรมอื
ทางโรงเรียนก็กลัวเดี๋ยวเด็กนักเรียนจะได้รับอันตรายหรือเปล่า
ก็เลยย้ายนักเรียนไปเรียนที่สาราการประเรียนของวัดอืม
ทางมูลนิธิร่วมกระตันยูพอทราบเรื่องก็เร่งดำเนินการสร้างอาคารเรียนใหม่ให้น้องๆทันทีเลยค่ะ
ยังไงเราก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ไทยและทีมงานจริงนะ บรรยากาศค่ะนอกเหนือจากพิธีมงคลแล้ว
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นความน่ารักของน้องน้องนักเรียนไปด้วยกัน คือนักเรียนโรงเรียนเนี้ยมีไม่เยอะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวพลอยทำไมหน้าเขา เขาเหมือนกันไหมล่ะใช่ปรากฏว่าโรงเรียนเนี้ยเขามีแฝดอยู่ประมาณ สี่ห้า คู่เธอ
แล้วแต่ละคู่คือแฝดแท้เป็นแฝดเหมือนพี่ไทยกับพี่ท็อปยังไงอย่างนั้นเลย
คุณผู้ชมค่ะนอกจากนี้พี่ไทยเนี่ยยังแจกทุนการศึกษาให้กับน้องด้วย
พวกเราเองก็ต้องขอร่วมอนุโมทนาสาธุไปกับพี่ไทยด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนที่เราบอกว่าวันนี้เนี่ยมีเลขเด็ด
ก็มีเลขเด็ดมาให้จริงคุณผู้ชมแฟนๆบันเทิงไทยรัฐของเราไม่ผิดหวังอะ
มาค่ะซูมให้คุณผู้ชมได้ดูแบบไม่ต้องใช้แว่นขยายเลยคุณผู้ชมเห็นเลขอะไรไหม
ยังไม่เห็นอะไรเลยเลขอาคารเรียนรู้ไงเธอ
ขวามือเห็นไหมใช่แล้วสามเจ็ดอ่าจดสถิติ
กันไว้เลยนะงวดที่แล้วจำได้ไหมเลขอายุของพี่ท็อปพี่ไทยออกหกหนึ่งออก

ใช่แล้วเนี่ยอาคารนี้
แห่งที่สามสิบเจ็ดเราย้ำแล้วนะสามเจ็ดนะคุณผู้ชมนะ
เลขงานบุญอาจจะมาในงวดหน้าก็ได้นะเออ

ยอดเลยพี่ท็อปพี่ไทยเขาทำบุญนะรู้สึกเหมือนเป็นบุญหนุนนำจ

ที่ไปทำบุญมีแฝดสี่ห้าคู่เป็นเรื่องบังเอิญปะ

น่าคิดเอาละเอาละเรื่องใหญ่ละ
แล้วแปดต้องคูณสองเข้าไปด้วยหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลายตัวเลย